คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เคลียร์กันที่สันเขื่อนค่ะ
แต่ปรากฏว่าจะไปเคลียร์กันเรื่องรักนี่แหละ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะมีปืนแล้วก็นั่งอยู่ในรถ

สักพักตอนที่ขับรถออกไปเจออีกฝั่งหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์อยู่

เหตุการณ์นี้มีคนตายด้วยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพแกลงเนี่ยนะคะก็เข้าไปตรวจสอบ

แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บสองคน
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนทางเข้าเขื่อนเขาจุก

เกิดเหตุเนี่ยเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบไปเจอหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่
ส่วนคนได้รับบาดเจ็บสองคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปที่โรงพยาบาลแกลงจากการตรวจสอบ
กลายเป็นว่าจากเจ็บสองมีเสียชีวิต
ก็คือนายดียอดสร้อยอายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวลาว
ส่วนอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บ
คือนายกฤษณะมั่นคงอายุยี่สิบปีโดนยิงที่ขา
ตอนนี้นายกฤษณะอาการปลอดภัยแล้ว
แล้วนายกฤษณะคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังนะ
ว่าจริงคนที่จะต้องมาเคลียร์เนี่ยคือตัวผมตัวกฤษณะนี่แหละ
เคลียร์ใจกับนายโบ้ในโบ้คือคนยิง
เพราะว่ามีปัญหากันไงทะเลาะกันเรื่องของการแย่งจีบผู้หญิง
นัดมาเคลียร์กันที่สรรเขื่อนเขาจุกตรงนี้
พอมาถึงเนี่ยตัวของกฤษณะเนี่ยก็เลยชวนเพื่อนมาด้วย

ในโบ้เนี่ยก็ขับรถมามาคนเดียวนะ
นายโบ้ไม่ยอมลงมาเอ้าไหนบอกว่านัดมาเคลียร์กันไง
โบ้ไม่ยอมลงจากรถทีนี้กฤษณะเห็นว่าอะ
โบ้ไหนนัดมาเคลียร์กันแล้วไม่ยอมลง
งั้นกลับกฤษณะกลับค่ะ
แล้วในดีเนี่ยนั่งซ้อนท้ายเพราะว่ากฤษณะขี่มอเตอร์ไซค์
ซ้อนมาแล้วจังหวะตอนที่ขี่ออกมาผ่านตรง

ปรากฏว่าในโบ้ขับรถมาค่ะมาประกบด้านข้างรถมอเตอร์ไซค์ของกฤษณะ
แล้วโบ้เอาปืนออกมายิงไปปั้งปั้งปั้งปั้งสี่นัด
กระสุนไปโดนในดีโดนในกฤษณะ

ซึ่งนายกฤษณะบอกว่าเอาจริงนะ
ที่จะมาเคลียร์กันผมบริสุทธิ์ใจจะมาเคลียร์
เพราะว่าผมไม่ได้ไปแย่งจีบแฟนเขาไง
เขาบอกให้ผมออกมาลงมาจากหน้าเขื่อนออกมา
แล้วผมก็ขี่รถกลับแล้วผมก็จอดคุยปุ๊บเขายิงเลย
ผมไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้อะไรเลยผมจะไปขอโทษเขาแท้
ผมก็คุยกับเขาผมก็บอกแล้วแต่ผมจะไปสู่ผมก็ต้องเอาปืนไป
นี่ไงถ้าเกิดว่านัดเคลียร์แล้วแล้วทำไมตอนที่นัดกันมาแล้วไม่ไม่ลงจากรถล่ะ
พอตอนเขา จะกลับมายิงเขากลายเป็นว่าคนที่ตายจากเหตุการณ์นี้ เออ
เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะ แค่มาเป็นเพื่อนเพื่อนเฉย
เพราะจริงคือโบ้กับกฤษณะมีเรื่องกัน
แต่คนที่ตายเนี่ยคือในดีที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของกฤษณะ
แม่ของดีน่ะร้องไห้เลยนะลูกแม่บอกว่าจะไปเป็นเพื่อนกฤษณะ
จะไปไก่เกลี่ยกับนายโบ้แม่ยังบอกกับลูกอยู่เลยว่า
เออดีจะได้จบเรื่องกันสักทีลูกแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมากินข้าวนะ
ตอนนั้นแม่กำลังผัดกับข้าวอยู่อุ้ยลูกอีกคนนึงมาบอกบอกว่า
เนี่ยดีโดนยิงพอมาถึงที่โรงพักก็รู้ว่าลูกตายแล้ว
แม่บอกว่าแม่ทำใจไม่ได้แม่รับไม่ได้จริงทำไมต้องฆ่ากันขนาดนี้ด้วยนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยก็เลยต้องไปตามล่าตัวในโบ้ในโบ้หรือว่านายปัญจพลอายุสิบแปดปีเนี่ย
ไปจับได้ตอนที่ในโบ้ไปหลบอยู่ในบ้านพักกลางสวนยางนี่แหละค่ะ
ซึ่งตอนที่ไปจับกลุ่มตัวคุณผู้ชมเห็นที่วางข้างหน้าไหม
อันนั้นปืนเก้ามมกระบอกหนึ่งปืนนี้เนี่ยแหละที่ในโบ้ใช้ในการก่อเหตุ
โบ้คือคนที่ใส่แจ็คเก็ตเหลืองเนี่ยนะคะ เขาก็รับสารภาพค่ะ ครับ
ว่าผมนี่แหละเป็นคนยิงเองปกติพกปืนอยู่แล้วเอา ไว้ในรถอยู่แล้ว อืม
ตำรวจก็แจ้งข้อหาโบ้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในตัวเมืองในเมืองในหมู่บ้านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป